ยิงยาสลบหมารับนายกเพราะเขากลัวนายกโดนลอบกัดนะฮะ

ไม่ได้โดนรอบกัดทางการเมืองแต่ว่าจะโดนรอบกัดจากหมานี่แหละคุณผู้ชมฮะ
เป็นควันหลงหลังจากที่ท่านนายกเนี่ยไปลงพื้นที่ดูน้ำท่วมที่สิงห์บุรี
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็กลัวกันว่าแม่หมาจรจัดมันเยอะ
กลัวเดี๋ยวจะไปเพ่นพ่านไปป้วนเปี้ยนคือต้องชี้แจงนะคุณผู้ชมว่า
เขาเป็นห่วงทั้งความปลอดภัยของนายกด้วยและชาวบ้านด้วย
เพราะเวลาท่านนายกลงไปจะมีชาวบ้านมารอต้อนรับ
กลัวว่าเดี๋ยวหมาจะไปกัดแหละแต่ภาพที่ทีมข่าวเราได้มาจากคนในพื้นที่
บางคนดูแล้วบอกไม่สบายใจเลย
ถ้าเห็นภาพแค่นี้คุณผู้ชมนึกว่าเฮ้ยหมามันโดนอะไรอะ
เอาจริงคือถ้าเกิดเล่าอย่างนี้เรายังไม่ได้เห็นวอลยังไม่ได้เห็นอะไรด้านหลัง
เราเห็นแล้วเราก็มันเกิดอะไรกับหมาสงสารจัง
ใช่แล้วสงสัยว่าคนที่ทำให้หมาเป็นแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร
แต่คุณผู้ชมเปิดใจกว้างฟังคำชี้แจงหน่อยฮะ
นี่คือหน้าวัดพิกุณฑองครับอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี
อย่างตัวนี้คือหนึ่งในหลายตัวนะที่โดนยิงยาสลบไปไม่ให้มาเดินป้วนเปี้ยน
ตอนที่ท่านนายกมาลงพื้นที่ พอมันถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลครับ
คนก็สงสัยว่าข้อเท็จจริงมันอะไรกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นเรื่องจริงคำถามคือต้องทำกันขนาดนี้เชียวหรือ
เพื่อไขข้อข้องใจครับนักข่าวก็ไปเลยวัดพิกุณฑอง
ไปคุยกับแม่ค้าในวัดแม่ค้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่า
ไอ้หมาที่เห็นทั้งหมดนะนักข่าวเป็นหมาจรจัดอยู่ในวัดบ้างแหละ
บางตัวก็อยู่ในพื้นที่ค้าขายบ้างแหละพอน้ำท่วมในตลาดและพื้นที่รอบวัด
หมาพวกนี้มันก็หนีขึ้นมาสิมาหลับนอนบนผิวถนนครับ
บางตัวนะมันมาคลอดลูกข้างถนนเลยอย่างเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ก่อนหน้าที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะมาถึงประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
คุณแม่ค้าเขาบอกนะเขาเห็นกลุ่มเจ้าหน้าที่มายิงยาสลบใส่หมาพวกนี้จริงครับ
เพื่อจัดระเบียบไม่ให้มาป้วนเปี้ยน หรือว่าเดี๋ยวมันจะมากัดชาวบ้าน
แล้วก็คณะของนายกเอา ต้องไปถามฝากฝั่งของปศุสัตว์บ้าง
เขาชี้แจงยังไงสัตวแพทย์ชำนาญการครับนางสาวนัทธนันยอมรับว่าวันนั้นเนี่ย
มีการฉีดยาสลบฉีดยาสลบให้กับหมาจรจัดจริงประมาณสิบกว่าตัวได้
เพราะไอ้กลุ่มหมาพวกนี้มันหนีน้ำท่วมมามานอนบนถนน
อ่านี่พูดตรงกับแม่ค้าแล้ว แล้วจุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชม ครับ
เป็นจุดที่ท่านนายกจะมาเดินเยี่ยมชมนี่ทางซ้ายนี่นะ
นั่นคือนายกก็ต้องพบป่าประชาชนไง
ถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์น้ำท่วมเป็นยังไงอยู่ในบ้านเป็นยังไงกันบ้าง
เขาก็เลยกลัวไงฮะทางฝั่งประสุทธิ์กลัวว่า
เดี๋ยวหมาจะกัดทั้งนายกเหลือเดี๋ยวจะมากัดทั้งชาวบ้านด้วย
แล้วมันมีหมาหลายตัวคุณผู้ชมที่มีความเครียดทำไมเครียด
ตัวเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนครับออกลูกข้างถนนแล้วมันจะมีความดุร้ายมันห่วงลูกไง เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องจัดระเบียบแบบนี้แหละวาง
สลบก่อนก็คือใช้วิธีนำไก่เนี่ยนะ นำไก่มาคลุกผสมกับยาครับ พอหมากินมาเคี้ยวมากัดเข้าไปก็ซึมซึมซึมซึมไปหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะฉีดยาสลบสุนัขเนี่ยสลบนานไหม
ประมาณสองชั่วโมงครับแต่หลังจากนั้นก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมฮะ
สัตวแพทย์เขาก็ชี้แจงว่าเดี๋ยวพอ ฤทธิ์ยามันหายไปเนี่ย
มันก็จะปกติ หมาก็จะฟื้นกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมครับ
ยืนยันว่าภาพรวมเขาดูภาพรวมเป็นหลักครับ

ตัวนี้ไม่มีอาการป่วยหรือว่าไม่มีอาการสุขภาพไม่ดีนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยถึงจะให้กินยาและฉีดยาสลบครับก็เบาใจได้นะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ว่า
มันมีวิธีการอื่นหรือไม่ นะครับ ค่ะ
แต่ถ้าทางหน่วยงานคิดว่าดูแลเหมาะสมแล้วก็ทำ
แต่ผมเชื่ออย่างว่าท่านนายกท่านก็ไม่ได้สั่งหรอก
แต่เป็นการดูแลเรื่องรักษาความปลอดภัย

ก็ท่านคิดยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับ